ตามความคืบหน้าเรื่องของนายวัชิรษักมากแก้ว
หนุ่มวัยยี่สิบสี่ปีที่หายตัวไปนะครับ
อยู่ในพื้นที่ป่าที่สุราชธานีผู้ชายคนนี้ครับ ค่ะ
หายตัวไปหลายวันแล้วตั้งแต่สามสิบมิถุนายนนะ
วันนี้ครับช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครอบครัวได้เชิญ
หมอธรรมนะหรือว่าหมอทางศัยศาสตร์
มาทำพิธีเปิดป่าในจุดที่นายวัชิรศักดิ์จอดจักรยานยนต์เอาไว้ที่หน้าบ้าน ของเพื่อนกับพ่อเพื่อน
นายวัชิราศักดิ์เนี่ยเขาเป็นชาวตะบนคลองศกอำเภอพนมจังหวัดสุราธานีหายไปยี่สิบเอ็ดวันแล้วนะครับ
เข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติเขาศกพื้นที่รอยต่อกับอุทยานแห่งชาติคลองพนม
เป็นพื้นที่ป่าติดกับป่าในเขตชุมชนอำเภอพนมนะครับ
แม่ของนายวัชิรศักดิ์เนี่ยบอกว่าสามสิบมิถุนายนช่วงสองทุ่ม
วันนั้นลูกชายนะ ได้สวมกางเกงขาสั้นเสื้อกีฬาสีดำใส่รองเท้าแตะ
แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
ตอนนั้นไม่รู้ว่าไปไหนสองกรกฎาคมมารู้ว่าลูกชายเนี่ยไม่กลับบ้านสามวัน
ติดต่อไม่ได้เพื่อนของลูกชายบอกว่าลูกชายไม่ได้หายไปไหน
แม่ก็เลยคอยอยู่ที่บ้าน เพราะว่าปกติเวลาไปป่าเข้าป่าเข้าไปสักสองวันก็กลับมา
เดี๋ยวเขาก็มาเขาก็อยู่แถวนี้ยังเจอกันอยู่ก็เลยไม่ได้แจ้งความ
กรกฎาคมไปเจอแต่จักรยานยนต์จอดอยู่ที่สวนปามข้างคลองศก
เริ่มเอกใจว่าหายไปไหนไปแจ้งความและให้ชาวบ้านช่วยตามหา
เชื่อว่าอาจศูนย์หายในป่าในพื้นที่แถวนั้นนั่นแหละนะครับ
ที่ลูกชายจะหายไปเนี่ยรู้แค่ว่าไปบ้านเพื่อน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

หนูก็ทำสุดความสามารถแล้วก็บนให้เรื่อยให้ไปห้าหม้อตรงไหนก็กระจายไว้บนบนว่าบางทีอะไรก็ปิดว่าแม่เราเจอ
หมอว่ามันน่าจะอยู่ในป่า

คุณผู้ชมคะทางอบตคลองศกค่ะนายพนมไพรบอกว่าพอรู้ว่านายวชิรศักดิ์หายเนี่ยนะเขาก็ช่วยกันออกตามหาทุกวันนะคะ
เริ่มจากที่บ้านก็ตามไปช่วยกันหาตามถนนในสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันริมคลองศก
ไปเจอรถจักรยานยนต์ของผู้สูญหายแล้วก็หากันจนทั่วข้ามคลองศกข้ามถนนสายสี่ศูนย์หนึ่งสุราษฎร์ธานีตะกั่วป่า
ไปที่บ้านของในพินคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้สูญหายค่ะ
ไปเจอรองเท้าแตะของผู้สูญหายถอดทิ้งไว้
คาดว่าน่าจะเปลี่ยนรองเท้าสำหรับเดินป่าแล้วก็เข้าป่าไปนะคะ
หลังบ้านของในพินก็เหมือนกับว่าเป็นป่าเขตอุทยานแห่งชาติเขาศกอะค่ะ
ว่าจะเข้าไปเส้นทางตรงนี้ เจอรองเท้าสำหรับเดินป่าหนึ่งคู่สภาพชำรุด
ไม่ได้ใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วทิ้งไว้อยู่ในป่าลึกนะคะ
เข้าไปสักประมาณสามกิโลก็เลยนำรองเท้าคู่นี้กลับมาให้ตรวจสอบ
ว่าใช่รองเท้าของผู้สูญหายหรือเปล่านี่ค่ะคู่นี้ ในพินกลิ่นจันทร์อายุห้าสิบเอ็ดปี
อยู่ที่บ้านเขาตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนจนยี่สิบเก้ามิถุนายน
นายวชิรศักดิ์ชวนไปหากบในพื้นที่ป่าเขาศกก็ถอดรองเท้าแตะ
เปลี่ยนรองเท้าสำหรับเดินป่าแล้วก็ซ้อนรถจักรยานยนต์กันไปที่บริเวณชายป่า
จู่มีโทรศัพท์เข้ามาหานายวชิรศักดิ์คนที่โทรศัพท์มาบอกว่า ให้มาหา หน่อย
ก็เลยแยกกันค่ะตัวคนที่อยู่ด้วยกันคนสุดท้ายบอกว่าก็เลยแยกกัน
พินเนี่ยเข้าไปหากบเพียงลำพังจนตีสามก็ไม่เห็นนายวชิรศักดิ์กลับมา
ก็เลยไปหาที่บ้าน ญาติของนายวชิรศักดิ์บอกว่าอ้าว นึกว่ากลับมาบ้านแล้วแต่ไม่เห็นเจอเลย
ก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยนะคะตัวในพินเนี่ยเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับนายวัชิรศักดิ์นะคะ
แต่ก็ไม่รู้ว่านายวัชิรศักดิ์เนี่ยหายไปไหนเพราะว่ามีโทรศัพท์เข้ามาหาไงคะแล้วก็แยกกันเนี่ยค่ะ มันไปตรงกบ แต่ก่อนนานมันเดี๋ยววิ่งไอ้ก็นัดเรื่องยากัน ตั้งวันตอนกลางคืนก็มาให้ ซึ่งการเลือกว่าไปจ้องกบอันก่อนเนี่ยก็โทรมา ก็ไปมันจนไปจ้องกบ พอไปถึงไอ้ ตั้งลงไปเลย
มันต้องจอดรถเครื่องไปต้องคน พอจอดรถเครื่องปั๊บ มันประกอบเบ็ดตัวซับได้ตัวซับก็มัน แล้วก็มันบอกว่าก็ความข้าวก็มาช่วงเร็ว
มันบอกว่าลุงพี่เออผมขึ้นไปนู่นก่อนหน้าไปตัวดา
ตอนนี้ก็เลยมีหลายประเด็นนะคะอาจจะหลงป่า ถูกฆาตกรรมอำพรางหรือเป็นความขัดแย้งเรื่องยาเสพติด
อาจจะซ่อนตัวอยู่นอกพื้นที่ก็ได้เจ้าหน้าที่คาดไว้ลักษณะแบบนี้แต่ก็ยังคงช่วยกันตามหานะคะ
ครับ อืม อ่าก็หลายวันแล้วอะ ใช่ค่ะ